เอาละครับกลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับ
เพื่อชิงเงินสนับสนุนอบตของเรา
มูลค่า สามหมื่น บาทในช่วงอบตขอแรง
อบตขอแรง
อบตขอแรงกับภารกิจที่ประยุกต์ขึ้นจากอาชีพและวิถีชีวิตของคนที่นี่
ซึ่งตัวแทนของคนสามวัยในตำบลจะต้องร่วมแรงร่วมใจสามัคคีช่วยกันฝ่าฟันให้สำเร็จ
เพื่อทุนสนับสนุนอบตจำนวน สามหมื่น บาท
ที่นี่ครับ ไผ่มีชื่อเสียงมาก
ง่ายครับพอเราเอาไผ่มานะครับท่านนายกนับหนึ่ง

เอามาก็ต้องมาฝันใช้มีดฝันไม่ได้ทนขนาดนั้น

เอาอย่างนี้ไปฟังชื่อเกมกันก่อนนะครับ

แบกไผ่ลิดก้านสมัครสมานสารเปล
ด้านที่หนึ่งผู้สูงวัยจะต้องช่วยกันขนไม้ไผ่จากหลังรถพลิกอัพอีซูซุ
มายังตำแหน่งที่กำหนดเพื่อลิดเอาก้านออกให้หมด
แล้วนำมาผูกเป็นมัดรวมกันสองมัด
จากนั้นนำไปพาดกับจุดที่เตรียมไว้ให้
โดยในด่านต่อมาเด็กจะวิ่งนำเอาตอกไปให้ผู้ใหญ่สารเปรย์ที่เหลือให้หมด

หากเสร็จสมบูรณ์ทีมงานจะทำการยกทงเขียว
เพื่อเป็นสัญญาณเริ่มให้กับด่านที่สาม
ซึ่งในด่านนี้ผู้ใหญ่จะต้องช่วยกันลำเลียงเปรย์ที่มีเด็กน้อยนั่งอยู่
วิ่งตามทางซิกแซกมาเรื่อยๆจนเข้าเส้นชัย
ภารกิจทั้งหมดนี้มีเวลาเพียงแค่เจ็ดนาที
สู้เขานะอบตน้องไผ่แบน

คุณสนคุณสนช่วยแบกไหม ช่วยแบกอันหนึ่งช่วยแบกอันหนึ่ง ช่วยแบกได้
ได้ คนมีพลังอย่างพี่สน
พร้อมหรือยังพวกเรา
สามัคคีกันมากเลย สุดยอด
พร้อมแล้วเตรียมตัวสิ้นเสียงนกหวีด ขนไม้ไผ่อย่าลืมนะครับ

มาเลย คนแรกเข้ามาแล้ว คนแรกเข้ามาแล้ว ไอ เร็ว
หนุ่ม คาวบอย ลิ้นเลยลิ้นเลยลิ้นเลย มือด้วยมือด้วย เร็ว มาเลย

โอ้โหมือฉมังมากปั๊บปั๊บเร็วมากเร็วมาก

เอาแล้วเอาแล้ว
ตอนนี้ผ่านไปสองนาทีแล้วนะครับ

เชือกมาเลย แล้ว เชือกมา

เร็ว

มาเลยไปไป แบกมาแบกมาพี่สนมาเร็ว

เร็วโอเคเรียบร้อย

พี่สนช่วยหน่อย
เรียบร้อย

ระวังบาดมือด้วยแม่

แต่ไม่ไหวต้องขอวิ่งแหวกมาช่วยชาวบ้านตั้ง

ด่านที่หนึ่งและช่วยสารเปรย์ในด่านที่
เอ้าสู้ครับ
เร็วเร็วเร็ว

เร็ว หนึ่งอันหนึ่งอันโอเคแล้วหนึ่งอัน เสร็จแล้ว
เร็วตอกเลยตอกเลยเร็ว

ไปเลยไปเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
ภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เล่นเอาทั้งหอบทั้งเหนื่อยทั้งลุ้น

จะเกินเจ็ดนาทีหรือเปล่าครับพี่ลิง

นาทีสี่สิบเก้าวินาที
แม่ พอรู้ว่าไม่เกินเจ็ดนาทีก็กระโดดดีใจกันสุดขีด
บ้างก็ยกเปรย์ขึ้นฟ้าเอ้า
เป็นการประกาศศักดาแห่งความเจ๋ง
แต่อะไรก็ไม่เท่าพ่อรูปหล่อเสื้อกล้ามท่านนี้

ภายในเวลาแบบนี้ก็รับทุนสนับสนุนอบตไปเลย

ร่วมกับไทยรัฐทีวีช่องสาม
มอบเงินให้กับความสามัคคีของอบต.
น้องไผ่แบนสามหมื่น

ตัวเลขของเงินอาจจะไม่ใช่หลักล้าน
แต่ความสมัครสมานสามัคคีมันเกินล้านเปอร์เซ็นต์
ท่านนายกจะเอาเงินสามหมื่นนี้ไปทำอะไรครับ
ครับสำหรับเงินสามหมื่นนี้ก็จะมอบให้กลุ่มต่าง

กลุ่มมีดกลุ่มอะไรต่างๆที่ร่วมกิจกรรมของเราวันนี้ทั้งหมด
อบตจะไม่เอาไว้แม้แต่บาทเดียวครับ

และนี่ก็คือความสามัคคีที่สุดยอด
ต้องขอขอบคุณท่านนายกอบตและชาวอบตหนองไผ่แบนจังหวัดอุทัยธานี
สุดยอดนะครับผมและแขกรับเชิญคนสำคัญของเรานะครับ

ซู ดีแม็กซ์ ครับ ขอบคุณด้วยนะครับผม
อย่าลืมนะครับตำบลไหนมีของดีมีของเด็ด มีโชว์อะไรเด็ดเด็ดดีๆ
อบตมหาสนุกนะครับ
สามารถติดตามรายการอบตมหาสนุกได้ทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง สาม

สู้กันทุกวัยสามัคคียกตำบล

บสวัสดีครับ

ลุ้นรับมีดพับพวงกุญแจด้ามเขากวาง
ของที่ละลึกจากอบตน้องไผ่แบน

พร้อมเสื้อจากรายการจำนวนหนึ่งรางวัล

ระหว่างสองตำบลกับสามตำบล
ประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ท่านจากการสุ่มทางเพจ Facebook